ห้ามพลาดไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
ที่สุดของความมันตามแบบฉบับแม่ไม้มวยไทย

ศึกมวยไทยสามยกหกคู่มวยระห่
ห้ำหั่นกันแบบไม่ยั้งน็อกแหลกแตกไม่เหลือ
ดีกรีความเดือดมาแบบเต็ม max
ส่งตรงความมันจากเวทีมวยชั่วคราว
มนตรีสตูดิโอเก้าถ่ายทอดสดเป็นประจำทุกวันเสาร์
บ่ายสองโมงทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ
ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์